ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่
สวบคก็แถลงความคืบหน้าล่าสุดตัวเลขของผู้ติดเชื้อค่ะ
นะวันนี้เพิ่มมารายใหม่เนี่ยสี่สิบหกรายด้วยกันนะฮะ
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ สามสิบเก้า รายครับที่เหลือก็เดินการเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ก็กักตัวอยู่ใน state quarantine ของรัฐด้วย ใช่ค่ะแต่ทีนี้ก็ต้องมาติดตามข่าวกันต่อ
เรื่องเกี่ยวกับว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมีออกมาตรการออกมายังไง
จะประกาศยกระดับยังไงเราจะได้ต้องปฏิบัติตาม
เพราะว่ารายละเอียดแต่ละจังหวัดจริงไม่เหมือนกันนะ
เหมือนกันเดี๋ยวคนสับสนว่าเอ๊ะล็อกดาวน์กับยกระดับเนี่ย
มันต่างกันยังไง มันล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดหรือเปล่าใช่ไหม ใช่
ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมต้องดูด้วยเวลาที่เขามีการแชร์ในโลก
โซเชียลมีเดียบางครั้งมันเป็นชุดข้อมูลเก่า
ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาคือการระบาดตอนครั้งแรกของโควิดตอนนั้น
แต่ยังคงมีการแชร์อยู่ย้ำว่าเป็นข้อมูลเก่านะครับ
อะเรามาดูแต่ละจังหวัดกันหน่อยว่าตอนนี้เขายกระดับจังหวัดไหนบ้าง
แล้วล็อกดาวน์ที่ไหนบ้างเริ่มจุดไข่แดงก่อนสมุทรสาครคุณผู้ชม
นะฮะก็มีการประกาศยกระดับมาตรการควบคุมตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว
สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะยาวไปถึงปีหน้าครับ
สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมโรคอย่างเด็ดขาด
เช่นปิดตลาดกลางกุ้งปิดหอพักศรีเมืองซึ่งอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ
ห้ามเข้าออกพื้นที่เด็ดขาดนะฮะส่วนพื้นที่ทั่วไปเนี่ย
กำหนดให้สถานที่หลายประเภทต้องปิดเช่นสนามกีฬาสนามมวยสนามเด็กเล่น
สถานศึกษาทุกประเภทสถาบันกวดวิชาสถานรับเลี้ยงเด็ก นะฮะ
ในส่วนของร้านอาหารที่ขายเครื่องดื่มไปด้วยเนี่ยผ่อนผันให้ซื้อกลับไปทานที่บ้านเท่านั้น
ร้านสะดวกซื้อก็ต้องปิดหลังสี่ทุ่มถึงตีห้าอันนี้เป็นสมุทรสาคร
ใช่ค่ะทีนี้ดูสมุทรสงครามหน่อยค่ะจังหวัดติดกัน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
อย่างผู้ว่าชรัฐบุญนสะก็เป็นในฐานะเป็นผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
ก็มีการออกหนังสือมาค่ะนี่เป็นหนังสือด่วนที่สุด
สั่งปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตราย สิบสี่ วัน
คือตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาไปจนถึง สี่ มกราปีหน้า พวกสถานบริการต่างๆ
สนามไก่ชนสนามปลากัดโรงหนังร้านเกมร้านคาราโอเกะศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
สถานศึกษาทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามสถาบันกวดวิชา
ร้านนวดร้านสปานี่ก็ปิดนะคะรวมถึงตลาดตลาดนัดยกเว้นที่จำหน่ายอาหารสด
อาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จอาหารสัตว์เวชภัณฑ์แล้วก็สินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต
อันนี้คือให้เปิดได้ นี่คือที่สมุทรสงครามค่ะ อีกหนึ่งสมุทรข้ามไปฟากฝั่งตะวันออกหน่อย
มุทรปราการครับแน่นอนก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเชื่อมโยงจากสมุทรสาคร
ตั้งแต่ยี่สิบสามธันวาคมก็คือวันนี้ไปถึงสี่มกราคมปีหน้า
ปิดสถานศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน นะสถาบันกวดวิชาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
โรงเรียนนะฮะโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยนะครับนะฮะ
ในอำเภอพระสมุทรเจดีเขามีอยู่แล้วก็พระประแดงด้วยนะ
สถานบริการสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการเป็นผับบาคาราโอเกะเนี่ย
นะนั่งทานนะฮะอย่างเดียวห้ามเต้นห้ามร้อง
ให้ถือปฏิบัติตามมาตรการของสวบคกำหนดนะฮะแล้วที่สำคัญ
สมุทรประการต้องงดจัดกิจกรรมปีใหม่และสวดมนต์ข้ามปีในทุกๆประเภทด้วยนะครับ
ค่ะทีนี้เราดูกันไปแล้วสามสมุดแล้วใช่ไหม
สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ ก็อันนี้เป็นคำสั่งทั้งจังหวัด ครับ
แต่มันจะมีคำสั่งแบบเฉพาะเขตท้องที่หรือว่าเฉพาะพื้นที่อืม
อย่างที่สุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ผู้ว่าณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปเนี่ยนะคะก็มีการประกาศ
อย่างสุพรรณบุรีเนี่ยเขาประกาศเฉพาะที่อำเภอสองพี่น้อง
ให้อำเภอสองพี่น้องเป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีความจำเป็น
จะต้องยกระดับมาตรการในการป้องกันแล้วก็ควบคุมการระบาดของโควิด
ก็เลยสั่งปิดสถานที่เสี่ยงในพื้นที่อำเภอสองพี่น้อง
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาไปจนถึง สาม มกรา
ก็จะมีการปิดสถานศึกษาทั้งภาครัฐภาคเอกชนสถาบันกวดวิชา
พัฒนาเด็กเล็กงดขายพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกประเภท
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่จำหน่ายอาหารเนี่ย
ไม่มีแล้วนะคะแบบนั่งกินที่ร้านจะต้องซื้อกลับไปกินที่บ้านเท่านั้น
แล้วก็ห้ามจัดงานเลี้ยงในงานบวชงานแต่งงานศพงานประเพณีทุกชนิด
รวมถึงให้ปิดตลาดหรือว่าตลาดนัดแล้วก็สถานที่ที่มีลักษณะเดียวกัน
กับตลาดนัดทุกแห่งอันนี้คือที่อำเภอสองพี่น้อง

ใช่ก็จะคล้ายกับที่เชียงใหม่
เชียงใหม่ก็ไม่ใช่ทั้งจังหวัดเหมือนกัน
เฉพาะพื้นที่แต่ว่าของเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
เขาเป็นการจำกัดการเดินทางของประชาชน

ตำบลนะตำบลท่าตอนตำบลมะลิกา
แล้วก็ตำบลแม่อายซึ่งอยู่ในอำเภอแม่อาย
อืมนะครับทีนี้เนี่ยแน่นอนนะฮะ
หลายจังหวัดเนี่ยนะงดจัดงานเขาดาวน์ปีใหม่ไปแล้ว
อย่างที่ขอนแก่นนะฮะก่อนหน้านี้ก็จะจัด
แล้วก็สุดท้ายต้องต้องงดกันไป
ท่านผู้ว่าเองคุณสมศักดิ์จังตระกุลนะครับ
ถ้าเกิดจัดนะก็จะมีคนไปเยอะ
ไหนจะนักดนตรีอีกอะไรมากมายอีก
คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเองก็ประชุมกันใหม่

รวมไปถึงของงดจัดงานสวนเรืองแสงด้วย
ให้เหลือเพียงการประดับไฟตามต้นไม้ต่างตามจุดต่างในเมืองนะฮะ
ให้มันมีความเป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลองแต่ว่างดจัดงานนะ
ตลอดเส้นทางจากสารหลักเมืองไปถึงถนนศรีจันทร์มีการประดับไฟนะครับ
ขณะเดียวกันยังคงมีพิธีทำบุญตักบาทในเช้าของปีใหม่
คือหนึ่งมกราคมตอนหกโมงครึ่งแต่ลดขนาดจำนวนแต่ละหน่วยงานลงไปต้องมาเยอะ
แล้วก็เตรียมมาตรการในการเว้นระยะห่างต่างของโควิดสิบเก้าอย่างเคร่งครัด
ซึ่งจะมีการตักบาทกันตามแนวของถนนศรีจันทร์ของจังหวัดขอนแก่นด้วย
ในเช้าของหนึ่งมกราคมหกสี่นะครับ
ส่วนที่จังหวัดตรังนะฮะไปดูเทศบาลนครตรังกันหน่อย
ก็มีการออกประกาศเนื่องจากว่าตอนนี้ก็มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
แนวโน้มเนี่ยโอ้โหแน่นอนฮะขยายวงกว้างแน่
ถ้ามีการจัดต่างก็ต้องควบคุมกันแล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการต่าง

ฉะนั้นแล้วเนี่ยเทศบาลนครตรังก็เลยอย่างนี้ดีกว่า
ยกเลิกการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซะ
ในการประกวดเต้นกันต่างนานาเนี่ยแล้วก็ทำบุญตักบาทขึ้นปีใหม่
ก็ยกเลิกไปด้วยอันนี้ตรังก็ยกเลิกแน่นอนอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ครับทีนี้อีกหนึ่งที่ฮะ บางแสน บางแสน บางแสนนี่เอาจริง
คือเขาจะมีการจัดงานแต่เขาก็ยกเลิก
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไปเที่ยวบางแสนไม่ได้ ยังไปได้อยู่ ไปได้ใช่ไหม ยังไปได้อยู่นะฮะ
ดาวน์เนี่ยนะฮะของเทศบาลเมืองแสนศุกร์เนี่ยสุดท้ายต้องประกาศ
จริงเขาจัดที่แหลมแท่นของบางแสนก็จะมีคอนเสิร์ตศิลปินต่างมากมายไป
กิจกรรมต่างสุดท้ายก็จะมีการจุดพลุเหมือนทุกปีนะฮะ
แต่ว่าก็อย่างที่ทราบดีว่ามันมีการระบาดของโควิดในรอบใหม่ขึ้นมานะฮะ
ก็เลยต้องงดจัดไปแต่ถามว่าไปเที่ยวได้ไหมไปได้นะครับ
นักท่องเที่ยวคุณผู้ชมสามารถเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนได้ตามปกตินะ
แต่ขอความร่วมมือคุณก็ต้องระวังกับเรื่องของโควิด
ดูแลตัวเองซะนะใส่หน้ากากอนามัยล้างมือเว้นระยะห่างกันไป
เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าก็แน่นอนนะฮะ
ชายหาดบางแสนก็อาจจะมีกลุ่มแรงงานต่างๆไปหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ